เรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่คนรักสัตว์นะคะ
อย่างรักสุนัขก็ให้ความสนใจ
ก็คือเรื่องของการที่มีคนออกมาทำร้ายมาฆ่าสัตว์เนี่ยนะคะ
ก็มีเสียงคุยกันอยู่ว่าเอาแล้วถ้าหากว่าสุนัขที่จะทำร้ายเราเนี่ย
เรามีสิทธิ์ที่จะป้องกันไหมหรือว่าใครที่จะรับผิดชอบ
ขณะเดียวกันก็ยังมีเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ด้วย
ล่าสุดนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ร่วมประชุม
กับทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดทำร้ายประชาชน
แฟลต์ตำรวจส่วนกลางลาดยาว
พร้อมทั้งเตรียมหาเจ้าของสุนัขมาลงโทษตามกฎหมายด้วย
พลตำรวจเอกพงศพัฒนภงเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ประชุมหารือกับเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์องค์กรพิทักษ์สัตว์ต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
แฟลต์ตำรวจลาดยาวเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
มาคุยกันค่ะเพื่อหาทางออกและแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัด
พร้อมทั้งลงพื้นที่บริเวณแฟลต์ตำรวจส่วนกลางลาดยาว
เพื่อดูที่เกิดเหตุและตามหาเจ้าของสุนัขที่กัดนายยุทธศักดิ์มาดำเนินคดีด้วย
พลตำรวจพงศพัฒน์บอกว่าได้เรียกประชุมผู้ที่พักอาศัยในแฟลตทั้งหมด
เพื่อลงความเห็นว่าจะดำเนินการกับสุนัขที่อยู่ในแฟลต์นี้อย่างไร
เบื้องต้นยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะคุยกันหนึ่งชั่วโมง
เพราะอะไรเพราะยังไม่มีเจ้าของสุนัขออกมาแสดงตัวรับผิดชอบ
ขณะเดียวกันก็ได้เตรียมนำปัญหาเรื่องนี้เข้าหารือในกรรมาธิการสัตว์
ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาต่อไปแล้วก็ฝากประชาชนด้วยนะคะว่า
ถ้าไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงสัตว์ก็อย่าเพิ่งนำมาเลี้ยงเลยค่ะ อืม ตามกฎหมายใหม่ฉบับนี้เนี่ยการปล่อยสัตว์ทอดทิ้งสัตว์เหล่านี้เนี่ยมีความผิดตามกฎหมายนะครับมีโทษปรับสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทนะครับนั้นก็ขอให้ได้พิจารณานะครับว่าการจะ นำสัตว์มาเลี้ยงนะครับนำสัตว์มาดูแลนั้นเราจำเป็นจะต้องเลี้ยงเขาจน
การปล่อยสัตว์ทอดทิ้งสัตว์ในวาระครึ่งกลางนั้นมีความผิดตามกฎหมาย
แล้วก็นอกจากจะมีความผิดตามกฎหมายแล้วยังก่อให้เกิดปัญหาสังคมตามมาอีกมากมาย
ขณะที่นายโรเจอร์โลฮนันเลขาธิการสมาคมพิทักษ์สัตว์แห่งประเทศไทยระบุว่า
สมาคมยินดีช่วยเหลือในการผลักดัน
เพื่อให้สุนัขจรจัดเป็นสุนัขชุมชน
หากสุนัขตัวใดมีปัญหาก็สามารถนำไปไว้ที่สถานสงเคราะห์

ขณะเดียวกันเห็นว่าการกำจัดไม่ใช่การแก้ไขปัญหาค่ะ
แต่ควรช่วยกันทำให้สุนัขทุกตัวนั้น
ขึ้นทะเบียนในระบบว่าจะมีใครเป็นผู้รับผิดชอบ
ถ้าหากถูกสุนัขจรจัดกัดหรือทำร้าย

ก็ต้องออกค่าใช้จ่ายในการรักษาเองไปก่อน
หรือว่าใช้สิทธิ์ประกันสุขภาพ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะคะ
เรียกว่าเรียกทุกฝ่ายทุกหน่วยเอามาคุยกัน
จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันยังไงดี ใช่